คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาก็เครียดจากคดีความที่มีกับแบงค์แบงค์หนึ่ง
เขาบอกว่าเขาถูกเพื่อนเนี่ยปลอมลายเซ็นไปเบิกเงินออกมาจากแบงค์หมดเลย
ล้านกว่าบาทฟ้องร้องกันอยู่สิบปีไม่มีความคืบหน้า
เรื่องการชดชงชดใช้อะไรทางธนาคารเขาชี้แจงแล้วนะฮะแต่วันนี้เขาเครียดถึงขั้น
ปีนขึ้นไปบนเสาสื่อสารความสูงสิบกว่าเมตร
ที่ด้านหลังกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี

ที่เขามีปัญหาเรื่องแบงค์ด้วยเนี่ยอยู่ที่นครสวรรค์นะ

นะครับวันนี้ต้องการให้ ธนาคารกรุงไทยออกมาชี้แจง
หรือไม่ก็ถ้าไม่จะไม่ชี้แจงก็ดีอะออกมาคืนตังค์ผมเลย นะเงินผมหาย

รถปั๊มลายเซ็นโอ้โห ลงไม่ได้เลยอะ
ผู้ชายคนนี้ขึ้นไปอยู่บนเสาสื่อสารความสูงสิบกว่าเมตร
ที่ด้านหลังกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะครับ
แล้วก็ติดป้ายผ้าเขียนข้อความระบุว่า
เงินกว่าแปดล้านบาทหายเกลี้ยง
ลูกค้ากรุงไทยโปรดแชร์นี่
ทางกรุงไทยเขาชี้แจงแล้วนะฮะเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
พอตรวจสอบแล้วก็ทราบชื่อว่าคนนี้ที่ปีนเสาขึ้นไป

เป็นชาวนครสวรรค์อาชีพรับเหมาก่อสร้าง
เขาบอกว่าเขาต้องการขอความเป็นธรรม
ที่เขาถูกปลอมลายเซ็นไปถอนเงินออกจากบัญชีธนาคารกรุงไทย
กว่าแปดล้านบาท เวลาผ่านมาสิบกว่าปี
ไม่มีความคืบหน้าไม่มีใครออกมารับผิดชอบ
โอ้โหคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็ตื่นตนกกันหมดนะฮะ
กู้ภัยตำรวจสพเมืองนทบุรีก็ต้องนำเบาะลมมากางเอาไว้ด้านล่าง
เผื่อจะเกิดเหตุไม่คาดคิดตกลงมาอะไรแบบนี้นะครับ
ก็เกลี้ยกล่อมกันอยู่สี่ชั่วโมงกว่า
สุดท้ายแล้วนายเอกวิทย์ ก็ยอมลงมาอย่างปลอดภัยนะฮะ
นายเอกวิทย์บอกว่าเขาปีนเสาตั้งแต่หกโมงเช้าวันนี้นะครับ
เดินทางมาจากบ้านที่นครสวรรค์ แต่ว่าไม่ได้คิดจะกระโดดลงมานะ ค่ะ
เขาแค่ต้องการขอความเป็นธรรมเพราะว่าเขาเดือดร้อนมาก
เงินเขาหายไปจากบัญชีธนาคารกรุงไทยแปดล้านกว่าบาท
ที่ผ่านมาพยายามเรียกร้องทวงถาม ก็ได้รับคำตอบเพียงแค่ว่า
อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบ พนักงาน และอยู่ในขั้นตอนการรอฟังคำสั่งจากศาล
เมื่อปลายปีห้าหนึ่งนายเอกวิทย์บอกว่าได้เปิดบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทย
สาขาสวรรค์วิถีจังหวัดนครสวรรค์ แล้วถูกเพื่อนสนิทคนหนึ่งปลอมลายเซ็น
ใบมอบฉันทะไปถอนเงินออกจากธนาคาร โดยไปถอนที่สาขาปากน้ำโพ
เป็นการถอนต่างสาขาถอนสองครั้ง หมดเลยแปดล้านกว่าบาท
โดยอ้างว่า ได้รับมอบฉันทะจากตัวเขาแล้วซึ่งเขายืนยันว่าไม่เป็นความจริง
แต่ทำไมพนักงานธนาคารเวลาทำธุรกรรมให้ถอนเงินจากบัญชีลูกค้าเนี่ย
ทำไมไม่ติดใจสงสัยเลยเหรอไม่ตรวจสอบลายมือชื่อเลยเหรอ
ว่าเป็นของจริงหรือเปล่า ค่ะ แต่วันนี้ ถามไปไม่ตอบให้รอคำสั่งศาลพนักงานคุณทำผิดผลตรวจลายเซ็นว่าปลอม แล้วก็พนักงานจงใจทำผิดระเบียบสี่ห้าอย่าง เจ้าของบัญชีไม่ได้ไปเบิกเงินเองแต่ว่าทำ
ผิดทุกอย่างเงี้ยมัน แล้วก็ไม่ตอบ แต่พอมาตอนนี้คือผม ธนาคารเนี่ยจงที่ทำทำผิดเนี่ยคือตัวเองได้รับผลประโยชน์ได้รับชำระหนี้ด้วยเงินอยู่ที่ธนาคารไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เบิกจ่ายไปให้ใครนะครับ
อยากให้ตรงนี้ออกมาตอบหน่อยตอบไม่ได้ก็คืนเงินมาครับผมเดือดร้อน
วันนี้จะทวงเงินเบิกเงินตัวเองต้องมาทำถึงขนาดนี้นะครับ

ช่วยตอบหน่อยครับลูกค้าเยอะคืนเงินก่อน
บ้านผมจะโดนยึดแล้วครับ เอาบ้านเข้าแบงค์สู้คดีเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องยาก ลายเซ็นปลอมพนักงานจงใจทำผิดระเบียบ

คดีนี้เนี่ยนายเอกวิทยื่นฟ้องแพ่งต่อธนาคารนะคะ

อุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้นก็คือยกฟ้องเหมือนกัน
สารท่านให้เหตุผลว่า เชื่อคำให้การของเจ้าหน้าที่ธนาคาร
กรณีมอบฉันทะในการถอนเงินต่างสาขาสามารถทำได้
โดยไม่ต้องแจ้งเจ้าของบัญชีก่อน
จากกรณีนี้เป็นการโอนเงินจากบัญชีหนึ่งไปอีกบัญชีหนึ่ง
เพราะมีการประทับราห้างหุ้นส่วนของบริษัท และลายเซ็นในเอกสารต่าง
แต่หากเป็นกรณีมอบฉันทะและถอนเงินสดต่างสาขา
ไม่สามารถทำได้ต้องแจ้งเจ้าของบัญชี
ซึ่งจนถึงตอนนี้ผ่านมากว่าสิบปีแล้วนะคะ
คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของสารดีกาสารสูงสุดแล้วนะคะ
ก็เลยอยากจะเรียกร้องให้ธนาคารมารับผิดชอบในส่วนนี้

คือชั้นต้นก็ยกฟ้องค่ะอุทธรณ์ก็ยกฟ้องใช่ค่ะ
คือถ้าพนักงานธนาคารให้เหตุผลว่าถ้าถอน
อันนี้มันถอนจากเหมือนกับโอนจากบัญชีหนึ่งไปบัญชีหนึ่งใช่ไหม
สารท่านให้เหตุผลแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่ว่าไปถอนเงินสดออกมาเลยแม้จะต่างสาขานะครับ

มีรายงานจากทางฝ่ายสื่อสารองค์กรของธนาคารกรุงไทยนะครับ
ชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าจากกรณีของนายเอกวิทย์นะฮะ
ที่เป็นลูกค้าธนาคารกรุงไทยสาขาสวรรค์วิถีและปากน้ำโพนครสวรรค์
ร้องเรียนว่าถูกปลอมลายมือชื่อในเอกสารประกอบการถอนเงินจำนวนกว่าแปดล้านบาท
ธนาคารกรุงไทยขอชี้แจงว่ากรณีดังกล่าว
ลูกค้าได้ยื่นฟ้องธนาคารในคดีแพ่งต่อสารชั้นต้น
ซึ่งสารชั้นต้นพิจารณาและมีคำพิพากษายกฟ้องเมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้า
ต่อมาลูกค้ายื่นอุทธรณ์ซึ่งศาลอุทธรณ์ได้พิจารณาและมีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น เมื่อสามกรกฎาคมสองพัน
และขณะนี้นายเอกวิทย์ได้ยื่นดีกาและอยู่ระหว่างการพิจารณาของสารดีกา
ซึ่งเมื่อสารมีคำพิพากษาเป็นเช่นใดธนาคารน้อมรับปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
เนื่องจากศาลได้วินิจฉัยตามพยานเอกสารและหลักฐานต่าง
รวมทั้งพยานบุคคลที่คู่ความทั้งสองฝ่ายนำสืบพยานแสดงต่อสาร
ซึ่งทุกฝ่ายไม่ควรล่วงละเมิดคำตัดสินของศาลที่ผ่านมาธนาคารกรุงไทยได้ชี้แจงกระบวนการตรวจสอบ
และให้ข้อมูลกับลูกค้ามาอย่างต่อเนื่อง
และให้คำมั่นใจว่าธนาคารกรุงไทยไม่เคยละเว้นการดำเนินคดีผู้กระทำความผิดต่อธนาคาร
ก็สรุปก็คือทางแบงค์ก็บอกว่าก็อยู่ในชั้นศาลแล้ว ใช่ค่ะ